จอร์จเนี่ยเป็นพระเอก จะเป็นพระเอกซีรีส์หนูในปีนี้นะคะ
คนติดตามแต่ว่าคนเข้าใจผิดเยอะมาก
กี่นาทีวิ่งไปเอา อันนี้ให้ ผู้ช่วย ทันไหมวะเนี่ยสนิทกันมากค่ะ เพราะว่าเอ่อ จอร์จเนี่ยไป เที่ยวกับน้องคลอเดีย
เป็นน้องในค่ายแล้วก็เหมือนเจอกันแล้วก็เป็น hang out ด้วยกันบ่ออะไรนะ
ไม่มีค่ะ ไม่เพราะอย่างหลายคนก็ไปแซวว่าโปรโมทซีรีส์ล่วงหน้าเพราะซีรีส์ยังไม่ได้ถ่ายเขาก็เลยตีความไป ใช่
เพราะว่าเหมือนซีซั่นหนึ่งอะเล่นเป็นแฟนเก่ากัน แล้วซีซั่นเนี้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันจะเอ้ย spoil ปะเนี่ย เอาซีซั่นนี้จะ
กลับมาเล่นด้วยกันมากขึ้น ไม่ค่ะ หนูก็เอ้ย แล้วคือเราไม่
จะอธิบายยังไงดีก็เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ก็เหมือนแบบค่อยบอกค่อยไปบอกเขาตอบบางคอมเมนต์ที่เขาส่ง
ใส่ หนูว่าจอร์จไม่ทันได้อ่านคอมเมนต์ด้วยซ้ำ อ๋อ เป็นหมายถึงเป็นมือที่สามเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยอย่าไปด่าจอร์จนะคะ จอร์จไม่ได้เกี่ยว
อะไรเลย แสดงว่าจอยก็มีเจ้าของทุกอย่าง อุ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้เลยอะ ก็คือจอยก็ไปกับคนนั้นก็คือเรียกว่าแฟนกัน ไม่ไม่น้องที่ไปด้วยเป็นเพื่อนกัน

ก็รับรู้แล้วก็เสียใจให้สุดไปเลย
แล้วเราก็หายเร็ว ยังมีคุยกันค่ะตอน
ก็ก็ก็ห่วง
ก็ห่วงนะคะ แต่ว่าเราก็ถ้าเราเข้าไปทักเขามันก็จะดูเหมือนเราแบบเหมือนยื้อๆอะ เอ
แล้วก็แบบบอกเพื่อนๆเขาว่าฝากฝาก
สารหนูอะไรมากกว่า ใช่ค่ะ สำหรับหนูไม่นะคะ หนูรู้สึกว่าดีกว่าแล้ว
ถ้าเราแบบเหมือนไปจมความรู้สึกนานๆคนที่เสียสุขภาพจิตคือเรา ตอนนี้ก็คือ move on ได้แล้ว ใช่ คือพร้อมแล้วหมายถึงว่าปล่อย อุ้ยไม่รู้อะ ปล่อยไหลไหมหรือว่ายังไง ก็ก็มีค่ะแต่ว่าเหมือนช่วงนี้หนูแบบติด

เพื่อนเยอะมากๆ ใช่ตัวปลอมนะคะ

เอาเอาเอา